ธนาคารกรุงไทยร่วมกับสถาบันการศึกษา
ผู้สร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศ
ในการวิจัยและพัฒนาด้านนวัตกรรมการ ขออภัยนะครับนวัตกรรมการเงิน
เพื่อเป็นการตอบโจทย์ลูกค้าทุกมิติ
การใช้ชีวิตยุคดิจิทัลในรั้วมหาวิทยาลัยครับ

ธนาคารกรุงไทยและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
และบริการจัดการทางการเงินผ่านระบบกรุงไทยดิจิทัลแพลตฟอร์ม
เพื่อร่วมกันพัฒนานวัตกรรมด้านการเงินและการศึกษา
โดยมีจุดแข็งของทั้งสองสถาบัน เพื่อทำให้เกิดเทคโนโลยีชั้นนำ
ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังระบุว่า
การร่วมมือครั้งนี้เป็นการร่วมกันพัฒนาบุคลากรที่มี
และเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัย
ซึ่งเป็นการรับมือเชิงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญ
โดยใช้จุดแข็งของสถาบันที่มีคณาจารย์และนักวิจัย
ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่าง
นักศึกษาที่เป็นอนาคตของประเทศ
มาร่วมทำให้เกิดเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศ
ลงนามความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์นะครับ
ทางด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีขั้นสูง

เพื่อจะนำเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับ
ซึ่งทำได้ภายในประเทศ
เพื่อยกระดับการให้บริการลูกค้าของกรุงไทย
รวมทั้งช่วยในเรื่องการยกระดับทางด้านอุตสาหกรรมนะครับ
และทางด้านราชการที่นำโดยธนาคารกรุงไทยครับ

กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยระบุว่า
จะร่วมกันวิจัยพัฒนานวัตกรรม
โดยธนาคารจะให้การสนับสนุนด้านการวิจัย
ด้านการเงินการธนาคารและด้านอื่น
รวมทั้งกับคณาจารย์และนักศึกษาในโครงการต่างๆ
เช่น ทุนวิจัยด้านนวัตกรรม
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะนำไปใช้ไม่เป็นแต่เพียงในสาขาของเรา
แต่ในเรื่องของโครงการต่างของทางกระทรวงการคลัง

อย่าลืมว่าธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารพาณิชย์ของรัฐ

เพราะฉะนั้นเราเองก็มีภารกิจที่จะต้องตอบโจทย์
ผลักดันให้ทางกระทรวงการคลังสามารถเป็นหนึ่งในองคาพยพ
ธนาคารกรุงไทยยังให้บริการทางการเงินครบวงจร

อำนวยความสะดวกในด้านต่าง
เช่นแก่บุคลากรและนักศึกษา
เลือกวิชาเรียน ลงทะเบียนเรียน
ตรวจสอบตารางเรียน ตารางสอบ

องสถานที่และอุปกรณ์ต่าง

ติดตามข่าวสารในรั้วมหาวิทยาลัย

ยังจะสามารถเชื่อมต่อกับระบบภายนอกมหาวิทยาลัย
และหน่วยงานของภาครัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องอีกด้วย